คุณผู้ชมครับ พระครูมงคลยานโสพลเจ้าอาวาสวัดหินหมากเป้ง
อำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคาย ได้กล่าวรำลึกถึงในหลวงรัชกาลที่
ว่าพระองค์นั้นทรงเปรียบดังพระโพธิสัตว์นะครับ โดยพระองค์ทรงบำเพ็ญทานบารมี
รวมทั้งพระองค์นั้นทรงมีพระราชวิริยะอุตสาหะแม้ว่าจะทรงงานอย่างเหน็ดเหนื่อยเพียงใดก็ตาม
ก็จะทรงแบ่งเวลาเพื่อทรงศึกษาพระธรรมคำสั่งสอน เดี๋ยวเราจะไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนของพระครูมงคลยานโสพลกันครับ
ลักษณะของพระองค์นี่เหมือนกับพระองค์ทรงบำเพ็ญเป็นพระโพธิสัตว์ลักษณะนั้น นะคล้ายๆกับว่าสร้างบารมี
ทำไมพระองค์ที่ต้องเสด็จไปธุระกันดารทำไมพระองค์จะต้องทำงานเยอะถึงขนาดนี้
อันนี้คือเป็นวิสัยของพระโพธิสัตว์บำเพ็ญบารมีเพื่อจะตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า
พระองค์ทั้งมีทั้งความอดทน ซึ่งมันตรงต่อคำสอนพุทธเจ้าว่าขันติหิตาสุขาวหา
ความอดทนนำมาซึ่งประโยชน์สุข พระองค์มีทั้งความเพียร มีความเป็นกวิริเยนดุขมัจเจติ
บุคคลลงทุกข์ได้เพราะความเพียร พระองค์มีความสันโดษยินดี คือพอใจตามมีตามได้
ที่พระองค์ทรง ให้โอวาทเป็นปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไงมาจากเนี้ยสันตุถีปรมังทนัง
ความยินดีพอใจในสิ่งที่มีอยู่เป็นอยู่เป็นทรัพย์อย่างยิ่ง พระองค์มีความกตัญญูเป็นเลิศ
มีพระปัญญาเป็นเลิศ ทำไมว่า คนที่ศึกษาเยอะแยะในประเทศไทยเราเนาะ
ก็สูงสุดก็คือด็อกเตอร์ แต่ความคิดของพระองค์ทำไมมันมันแตกต่างกว่าที่ไปศึกษามา
เป็นทั้งความอดทนเป็นทั้งความเพียรเป็นทั้งความ ยินดีพอใจก็เรียกสันโดษ
มีความกตัญญูรู้คุณ เรามีพระปัญญาอย่างเงี้ย
โดยการสละอะไรต่างๆพระองค์ก็พร้อมไปหมด
คือปฏิบัติตามพระธรรมคำสอนพุทธเจ้าจริงๆ

จริง ทำไมอะก็พระองค์ลงศึกษาเรื่องอพระโพธิสัตว์เรื่องพระชนก เห็นไหม
ที่พระองค์ทรงลิขิตเรื่องพระชนกขึ้นมานั่นน่ะ
นั่นแสดงว่าพระองค์ลึกซึ้งในธรรมพระพุทธเจ้าจริงๆ
อย่างพวกเรามีเวลาเยอะแยะมีใครบ้างที่จะศึกษาเหมือนพระองค์
พระองค์ทรงงานไม่มีเวลานะแต่ทำไมพระองค์ยังศึกษาพระธรรมวินัยได้
นี่คือสิ่งที่พวกเราควรที่จะเอาเป็นแบบอย่าง
ถ้าพวกเรารักพระองค์นะ รักในหลวง
เอาพระจริยวัตรของพระองค์ปฏิบัติตามเถอะ
ประเทศไทยเราประเทศไทยเราเนี่ยโอ้ยจะมีความร่มเย็นเป็นสุขตลอดเลย
ไม่ถึงกับร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกเอาแค่สักห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าสุดยอดแล้ว